บอกเลยว่าเป็นที่ฮือฮามากนะคะ
เพราะว่าแดนแซมบ้าเนี่ยเขามีโอลิมปิกนะ

เป็นนักกีฬายิงธนูของสหรัฐอเมริกา

ดูสิดูสิหน้าตาคล้ายใครเนี่ยคุณ

ใคร ลีโอนาโด

ถูกต้องเป็นลีโอนาโดภาคหลังแล้วเป็นภาคหลังแล้วนะคะ
กำลังขับเขี้ยวชิงความเป็นเจ้าเหรียญทองกันอยู่เลยนะคะ
ตอนนี้ค่ะสำหรับการกีฬาการแข่งขันกีฬาที่ยิ่งใหญ่นะก็คือโอลิมปิกนะคะที่ริโอเดจาเนโรค่ะประเทศบราซิล
ท่ามกลางกระแสนักกีฬาสุดแฮนซัมที่ผุดขึ้นมาเป็นดอกเห็ด
ก็มีอีกหนึ่งหนุ่มค่ะที่ขอแหวกกระแสความหล่อแบบธรรมดานะคะ
งานนี้นะคะบอกเลยว่าหล่อแบบเอลิสค่ะระดับซูเปอร์สตาร์ของโลก
อย่างลีโอนาโด ดิคาปิโอกันเลยทีเดียว
ก็เป็นมุมนะมุมหน้าตรงอาจจะไม่ค่อยเหมือนนะ
กีฬาคนนี้ค่ะก็มีอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี คือบราดี้ แอลลินสัน
เนี่ยเป็นไง เดี๋ยวขอสำเนียงนิด นึง นะคะ เอ อ ยังเด็กอยู่เลยอะ คุณ

หนึ่งในทีมยิงธนูของทีมชาติสหรัฐอเมริกาคุณ
เพิ่งคว้าเหรียญทองมาครองได้หมาดเก่งด้วย
ก็ถูกจับตาจากโซเชียลทันทีนะคะ
ว่าช่างมีใบหน้าละไม้คล้ายกับพระเอกไททานิกเหลือเกิน
ในช่วงปัจจุบันนะนี่ไงในช่วงปัจจุบันนะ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
โดยมีการนำภาพไปเปรียบเทียบให้เห็นด้วยนะคะ
แบบจัดเลยแล้วก็พร้อมแชร์ด้วย
แล้วก็เล่นมุกกันว่อนทวิตเตอร์เลยทีเดียวค่ะ
เมืองนอกเล่นฮิตเล่น Twitter เนาะเออ
ในขณะที่อลิสันค่ะถึงแม้จะมีอายุน้อยกว่าพระเอกซุปตา
ถึงสิบสี่ปีแต่เจ้าตัวเนี่ยก็ผ่านโอลิมปิกมาแล้วถึงสามครั้ง

แล้วก็อาศัยอยู่กับภรรยานักยิงธนูที่รัฐแอริโซนา

ทั้งนี้ค่ะหนุ่มแอลิสันนะคะ
ไม่ใช่รายแรกที่ถูกทักว่าหน้าเหมือนพระเอกคนดัง
เพราะว่าก่อนหน้านี้ในช่วงเดือนตุลาคมปีที่แล้วนะคะ
มีคอนราดแอนเดอร์รัสค่ะ
บาร์เทนเดอร์หนุ่มชาวสวีดิชาวสวีดิชนะคะ

แหมเธอด้วยความที่บอกว่าฮอตเนอะ
วัยยี่สิบต้นคุณ
ตกเป็นกระแสข่าวว่าหน้าเหมือนดีคาปิโอเนี่ย

ยิ่งใส่แบบใส่สูตรอย่างนี้

ต้องแบบว่าพื้นฐานหน้าตาดีพอสมควรถึงทำได้
จำได้ว่ายุคนั้นทุกคนอยากจะขึ้นไปเสากระโดงเรือแล้วทำท่านี้

เอาให้สมบูรณ์ไงเดี๋ยวกลัวไม่สมบูรณ์